ที่ลมศักดิ์เพชรบูรณ์นะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจก็ต้องไปไล่ตามหาแล้วว่าใครมาก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะครับมีชาวบ้านที่เขาขี่จักรยานยนต์ไปเนี่ย
แล้วไปเกี่ยวกับเชือกที่มันขึงขวางทางปรากฏว่าเชือกที่มันขึงเอาไว้เนี่ย
มันไปผูกกับปืนที่ผูกติดกับต้นไม้เป็นปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์
มันก็ปั้งปั้ง หลายที่ด้วยหลายจุดด้วยแต่โชคดีที่เขาไม่โดนนะฮะ
บอกว่าเป็นกับดักปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นี่ฮะ ผูกเอาไว้กับต้นไม้ริมทาง
แล้วก็มีการขึงเชือกขวางถนนหากใครมาโดนก็คือการเหนียวไกลปืนนะครับ
นี่ฮะในพื้นที่หมู่สองตำบลท่าอิบุญอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
เห็นปืนไหมฮะเมื่อสักครู่นี้ปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะครับ
เนี่ย เอาปืนวางไว้กับต้นไม้แบบนี้ แล้วไกลปืนก็เกี่ยวกับเชือก ค่ะ
แล้วเอาไปขวางทางกลางถนนเอาไว้ รถขี่ผ่านมาเกี่ยวกับเชือกปุ๊บ อืม
มันก็เกี่ยวไกลปืนไป ปืนมันก็ลั่นปึ้งออกไป โอ้โห ค่ะ
นี่ฮะเขาไปประสบพบเจอมานะฮะแต่โชคดีเขาไม่โดนกระสุนนะครับ
ก็เลยวอนให้ตำรวจช่วยติดตามหาตัวคนก่อเหตุแบบนี้หน่อย
แบบนี้มันภัยสังคมชัด ทำไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปคุยกับคนที่ประสบเหตุนะฮะนางบัวลอยแดงนวล
เป็นภรรยาของคนที่ไปเจอกับดักปืนแก๊ปนะ
นางบัวลอยบอกว่าเมื่อเช้าวันที่หนึ่งมีนาคมก็คือเมื่อวานนี้
ขี่จักรยานยนต์ไปตามถนนลูกรังหลังหมู่บ้าน
ซึ่งสองข้างทางเป็นท้องไร่ท้องนา
ตรงนี้ฮะเนี่ยฮะพี่เขาไปชี้ให้ดู
หลังจากขี่รถออกจากบ้านไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตร
เชือกไนลอนสีเขียวเส้นเล็กขึงขวางถนนอยู่
ก็ไม่ได้เอกใจอะไรคิดว่าเออสงสัยเด็กจุดประทัดมั้ง
อีกเส้นหนึ่งนะฮะมีขึงอีกนะฮะก็
ทีนี้ไม่เอาละจอดรถแล้วเดินอ้อมไปดู
ที่บริเวณต้นไม้ที่เชือกขึงไปถึงปรากฏว่าไปเจอปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์นะฮะ
ที่มัดอยู่กับเสาไม้ไผ่ส่วนเชือกก็มัดอยู่กับไกลปืน
เท่ากับว่านี่คือกับดักปืนแก๊ป สามีตกใจมาก
นี่เพิ่งจะขี่รถเกี่ยวเชือกขาดไปเส้นหนึ่งอะแล้วก็ปืนลั่นปั้งอะ
เพราะฉะนั้นก็เลยมั่นใจว่าเนี่ยเป็นฝีมือของคนที่มาผูกเอาไว้อย่างนี้อย่างแน่นอน มอไซค์ของแกน่ะก็เบรกไม่ค่อยดีอะแกเร่งตอนจังหวะ
ที่โค้งอะเร่งก็เลยพอดีแกเห็นเชือกแหละแกแกเบรกไม่ได้แกบอกว่าถ้าเบรกก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแกก็เลยขับไปเลยพอขับผ่านเชือกขาด แล้วมันก็มีเสียงแกยังเข้าใจว่าเขาเด็กโยนลูกบอลเชือกมันหย่อนนะคะถ้าเชือกมันตึงอีกนิดนึงก็คงโดนคนนะคะ วันนี้แกบอกว่าเชือกมันหย่อนหน่อยแต่เส้นนี้รู้สึกจะตึงนะคะ
มีชาวบ้านที่เลี้ยงวัวในพื้นที่นะครับชื่อว่าลุงเข็มพรอายุเจ็ดสิบแล้ว
ลุงเข็มพรบอกว่าเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ก็ต้อนฝูงวัว
แล้ววัวเดินไปสะดุดเชือกที่ขึงขวางถนนไว้จนเชือกขาดเหมือนกัน
เดินไปดูต้นไม้ที่เชือกผูกไปถึงเนี่ยก็ไปเจอปืนเหมือนกันฮะเหมือนกันเลยนะ
แต่ว่าอยู่ห่างจากจุดที่คนขี่จักรยานยนต์เขาเจอสองร้อยเมตร
โชคดีที่ตอนนั้นปืนเนี่ยไม่ลั่นโดนใครไม่โดนวัวไม่โดนคน
ต้อนงัวไปเลี้ยง เราไปเจอเชือกมันขาด ขวางทางอยู่อย่างเงี้ย
แล้วก็เลยอ้าวมันผิดปกติเอ้าเชือกนี้มาไงวะ
ก็เลยแง้มดูไม่มีอะไรเอาแงมาดูข้างซ้ายเห็นเราปืนอยู่
ก็เลย ตกใจก็พากัน รีบไล่งัวออกไป
ตอนนี้กำนันในพื้นที่ทราบเรื่องแล้วนะครับ
กำนันตำบลท่าอีบุญนะฮะบอกว่าในพื้นที่ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้
ถนนเส้นนี้เป็นทางลัดผ่านไปได้หลายหมู่บ้าน
ตอนกลางคืนไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่าน
ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ทำแบบนี้เนี่ยต้องการอะไรต้องการเอาชีวิตใคร
ส่วนตำรวจชุดสืบสวนสพลมศักดิ์กำลังแกะรอยหาเบาะแสคนร้ายอยู่นะครับ
คาดว่าคงเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ
ตอนนี้ก็เก็บปืนสามกระบอกไปแล้วนะฮะ
มีสามกระบอกนะฮะก็จะเอาไปตรวจหาลายนิ้วมือหลักฐานต่าง
เพื่อสืบสวนหาเจ้าของปืน หาเจ้าของปืนได้ทีนี้ก็ไม่ยาก
พื้นที่หรือไม่ก็พวกที่เกี่ยวข้องกับแก๊งค้ายาเสพติดอะไรพวกนี้
น่ากลัวนะใช่ถ้าไปโดนใครเขาเข้าบาดเจ็บเสียชีวิตเนี่ยโอ้โห ถูกต้องครับ